คุณผู้ชมครับนะฮะบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นเพื่อนบ้านกันนะ
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมคือเป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะครับ
คือฝากซื้อยาเสพติดกันสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ
มีปัญหาเรื่องเงินกันยิงกันตายเลยนะครับเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากนะครับกลางดึกของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
นายธนกฤษ อายุสามสิบสี่ปีนายธนกฤษคนนี้เป็นผู้ต้องหานะครับ
เรื่องมีอยู่ว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนชื่อว่าในเมฆครับ
เป็นเพื่อนที่เคยติดคุกด้วยกันมาสิบกว่าปีก่อนนะฮะ
ในเมฆก็สั่งซื้อไอซ์ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่านายธนกฤษเนี่ย หาไอซ์ไม่ได้พี่
ก็เลยไปเอาสารส้มมา มาบดนะใส่ซองใส่ซองที่เป็นซิปใส นะครับ
ขายให้กับนายเมฆแทนค่ะพอถึงเวลาส่งมอบปุ๊บ
นายเมฆก็จ่ายค่าไอซ์ ให้กับนายธนกฤษเพียงสามร้อยบาทนะครับ
จากที่ตกลงกันไว้พันห้าใช่ไหม ใช่แต่ก็ไม่รู้นะว่าข้างในอะไม่รู้ว่า นี่ห่อใส่ถุงเรียบร้อยเลย
ในเมฆเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าข้างในเป็นสารส้มนะครับ
นายเมฆก็บอกว่าเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยนะครับอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทโดยประมาณเนี่ย
เดี๋ยวจะโอนให้แต่ด้วยความที่ทั้งสองนั้นไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ในเมฆก็เคยพาตำรวจมาจับนายธนกฤษจนต้องติดคุกมาแล้ว
ก็เลยเกิดความแค้นสะสมนะฮะในข่าวบอกเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนกันยังไงนะ
แต่ก็เคยติดคุกด้วยกันเนี่ยนะครับ ผู้ต้องหาครับ
ก็เลยเดินไปหยิบปืนที่อยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ครับแล้วก็ยิงในเมฆสามนัด
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะก่อนจะขี่รถหลบหนีไป
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
สนที่กำลังกับตำรวจจังหวัดน่านครับ จับกลุ่มตัวนายธนกฤษได้แล้วนะฮะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ก็คือตีหนึ่งของวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
โดยผู้ต้องหานั้นสารภาพบอกด้วยนะครับว่าได้ขโมยอาวุธปืนครับมาจากพื้นที่จังหวัดน่าน
แล้วก็มาก่อเหตุยิงในเมฆจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
หลังก่อเหตุเอาปืนของกลางไปขายเพื่อนำเงินมาใช้ในการหลบหนีครับ

โอ้โหนี่มาจากเรื่องยาเสพติดนะ